ไปค่ะ สวัสดีครับสด สวัสดีครับข่าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ
รวมกัน ทุกวันศุกร์เราจะเจอกันแบบนี้ ไม่ต้องมาแล้วนะพวกนั้น ครับผมนะ สาม ใช่ฮะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียกว่าสามโฉด
พี่เหมียวพี่เมย์ สามโฉด เขามีแต่สามแซ่บนี่สามโฉด
ว่าเป็นคนรวมคนโฉดหมดเลย อ๋อ สามโหดสามโฉด โหดจริงเมี้ยว ครับผม นะฮะ สามโฉดกระโดดเหยียบเป็ด

ครับ นะครับคุณพระดำเขาก็ไปอะไรนะใช่

โดนบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ไม่ใช่ประจำเขาไม่โดนหรอก
ถ้าประจำนี่โดนแน่ นะฮะแต่ไง ครับ
ถ้าชอบก็ลองเอสอ่าเนี่ยส่งข้อความเข้ามา ครับผม

ส่งมาเยอะเลยยาว ครับ เอาไปข่าวแรกวันนี้นะครับ ที่นครสวรรค์น้ำท่วมแล้วนะฮะคลอง
บางเคียนนั้นล้นตลิ่งท่วมบางส่วนในอำเภอชุมแสงเรียบร้อยคุณผู้ชม นี่นะครับ มาแล้วนครสวรรค์
ส่วนอุบลรัชธานีนะครับก็ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือ
ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินเก้าอำเภอแล้วด้วย
เมื่อช่วงสายวันนี้นะครับมีรายงานมานะครับ
ว่าที่จังหวัดนครสวรรค์น้ำในคลองบางเคียนนะฮะ
ซึ่งเป็นคลองสาขาของแม่น้ำยมล้นตลิ่งนะครับ
ไหลเข้าท่วมพื้นที่บริเวณหมู่สิบสามตำบลบังเคียนอำเภอชุมแสง
ถนนหมู่บ้านนะครับมีน้ำท่วมสูงประมาณ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
รถทุกชนิดไม่สามารถเข้าออกได้แล้วนะครับ
ชาวบ้านได้รับผลกระทบเกือบยี่สิบครัวเรือนนะฮะ
คาดว่าระดับน้ำท่วมนั้นในพื้นที่จะคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
แล้วก็เชื่อว่าจะยาวนานเป็นสัปดาห์นะครับคุณผู้ชม

ทางด้านนายสอนชัยอธิปติเวช
ว่าเพียงสามวันนะฮะระดับน้ำในแม่น้ำ
ล่าสุดครับแม่น้ำน่านมีปริมาณน้ำไหลผ่านถึง เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาทีนะครับ ฮะ
แต่ถือว่าไม่น่ากังวลเพราะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ
แล้วก็ยังอยู่ต่ำกว่าตลิ่งอีกประมาณสามเมตรกับอีกสี่เซนติเมตรนะฮะ
แต่ทางเจ้าหน้าที่เองก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับ

เนื่องจากเขตอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นั้นเป็นพื้นที่แรก
ที่จะรับน้ำที่แม่น้ำยมแล้วก็แม่น้ำน่านจากผ่านจากทางเหนือ
ซึ่งถ้าหากระดับแม่น้ำน่านนะครับเพิ่มขึ้นกว่านี้

ก็จะได้เข้าไปป้องกันแล้วก็รับมือได้ทันท่วงที
ครับผม นี่นะฮะสวัสดีมาแล้วนะครับ สวัสดีค่ะใส่ไข่
ชอบสามชอบชอบสามหนุ่มค่ะ
ส่วนทางด้านจังหวัดอุบลรัชธานีครับ
หลังจากประสบปัญหาอุทกภัยจากพายุโซนร้อนโพดุลนะฮะ ครับ
แล้วก็พายุโซนอนคาจิกิที่ผ่านมา
ทำให้จังหวัดอุบลนั้นประสบปัญหาน้ำท่วมกว่า ยี่สิบห้า อำเภอ
ประชาชนนะครับประสบความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก

ล่าสุด นะฮะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับน้ำเลย
ได้ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือภัยพิบัติ

นั่นก็คืออำเภอม่วงสามสิบนะฮะ
มีตรการพืชผลมีนาเยียมีตานสุม

มีเหล่าเสือโกกนะฮะมีเคืองใน
แล้วก็อำเภอวารินชำราบด้วย
โดยจังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ
จะเป็นพื้นที่รับน้ำจากจังหวัดอำนาจริง

แล้วก็คาดนะครับว่าจะมีการทวีความรุนแรงมากขึ้นด้วย
ครับผมนะปีนี้ไปโดนทางอุบลแล้วก็ยะโส

เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้คือ ฮะ

เขาก็ต้องอยู่ที่สูงเขาอยู่ที่ที่ราบนั่นแหละ

ก็อาจจะต้องระวัดระมัดระวังด้วยนะฮะ

อาจจะมีสัตว์เลื้อยคานขึ้นมาได้
โดยเฉพาะจุเข้นะครับผม

ให้กับพี่น้องนะครับ
ที่กำลังประสบเหตุอุทธกภัย

แล้วก็พยายามดูด้วยว่าบริเวณนั้นเนี่ย
ขอโทษนะตอนนี้มันมีเรื่องของฉี่หนูมาเกี่ยวด้วย

โรคที่มากับน้ำก็ต้องระวังนะครับ

ก็มีกรณีที่มีคนไปช่วยเหลือ

ปรากฏว่าไปเตะเอาเหมือนแบบ
เป็นรั้วบ้านเป็นรั้วบ้านเออแล้วก็
ไฟช็อตเสียชีวิต เพราะว่าไปขอให้ทางการไฟฟ้าตัดไฟแล้วเขายังไม่ตัดเพราะว่าการ
ที่ที่ต้องไปตัด ก็แบบคนไม่เพียงพอแล้วก็รถเนี่ยเข้าไปไม่ถึงตรงนั้นด้วย

พี่ยังไม่ได้มาที่ เอาเหรอพี่หนุ่มต้องไปช่วยด้วย
ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวภาคอีสาน
ด้วยแล้วก็จังหวัดที่ถูกน้ำท่วมด้วยนะ กันนะครับทำไมดอกมันใหญ่อย่างเงี้ยแองจี้ อ๋อวันนี้อยากโดนสักดอกหนึ่งพี่ อ๋อ แหมดอกจริงไหมฮะ ดอกจริงไหมเราดอกจริงเนาะ แหม แล้วดอกใหญ่ด้วย เห็นผู้ชายมาสามคน อ๋อเอ่อ อ๋ออยากโดนสักดอกหนึ่ง นะ ฮะเออเตะลำตัวนะสักดอกนะเอาภาพเลยนะ โหเสียงคง ดังดีอะ อยากโดนสักดอกหนึ่งเออ โอ้ นะครับผมอะมาถึงเรื่องราวของจังหวัดกรุงเทพมหานครกันบ้างดีกว่า นะครับหลายต่อหลายคนอาจจะไม่คิดว่ากรุงเทพมหานครของเราเนี่ย ครับผม
เมืองที่คนนิยมเที่ยวมากที่สุดในโลกนะ แล้วก็เป็นแชมป์มาสมัยนี้ จริงเหรอ
สมัยที่ สี่ แล้วครับคุณผู้ชมครับมาสเตอร์การ์ดครับผู้ให้บริการทางการเงินของสหรัฐ
อเมริกาเนี่ยเผยผลสำรวจเมืองที่คนนิยมเที่ยวมากที่สุดในโลก
ในช่วงปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาพบว่ากรุงเทพมหานครครับ
ยังคงรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้อีก เป็นปีที่สี่แล้ว โอ้ อุ้ยด
จำนวนนักท่องเที่ยวมากถึง ยี่สิบสาม ล้านคนตามด้วยกรุงปารีสครับ
อันดับที่สองและดอลลอนนะครับผมอันดับที่สามนะฮะ
ลอนดอนนั่นเองนะครับเล่นคนเดียวแก้คนเดียวนะครับ
ไม่มีใครสนใจกันเลยหนึ่งกรุงเทพมหานครอยู่ในอันดับที่หนึ่ง
สองปารีสฝรั่งเศสสามดอลลอนอังกฤษนะครับ
ลอนดอน ลอนดอน สี่ดูดูไบ ดูถูกแล้ว ดู ไม่ได้ดูกิ่งอะ
ดูไบสหรัฐอารับเอมิเรตห้าสิงคโปร์หกกัวลาลัมเปีย
ลัมเปอร์ มาเลเซีย เจ็ด นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ครับ
แปดอิสตันอิดริตนะครับผม นะฮะที่ตุรกี อิสตันบูล
และเก้าโตเกียวญี่ปุ่นและอันดับที่สิบนั่นคือ
อันตาลียาประเทศตุรกีนั่นเอง
สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมมากที่สุดนะครับ
ก็คือวัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังนะครับวัดอรุณ
รวมถึงตลาดน้ำดำเนินสะดวก
อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับ

บ้านเรากรุงเทพมหานครเป็นแชมป์สี่สมัยแล้วฮะ แม่เดี๋ยว
ตั๋วไปเที่ยวดอนลอนดีกว่า ลอนดอนเลยกว่านะครับผม เล่นซะเงียบไม่มีใครแก้เลยไอเราก็สนใจข่าวเราเองอยู่ อ๋อไม่เป็นไรเหงาเหงาแต่ก็แก้

นะที่ประเทศไทยได้อันดับหนึ่งสี่ปีซ้อนอะ กรุงเทพอะสุดยอดมากๆเลยนะฮะ อะไรนะ ถูกต้องเขาบอกว่ามา เขาซ้อนอะไรกัน ได้สี่ปีซ้อนเขาไป

หมายถึงได้รางวัลสี่ครั้งเลยในสี่ปี

มหาลัยยังไงช่วยดูแลดูแลกรุงเทพมันสวยงามนะพี่น้อง

เวลาที่คุณไปท่องไปเที่ยวแล้วคุณก็ถ่ายใช่ไหม
ผมชอบถ่าย เออเนี่ยว่าแบบดูสิฮะแบบว่า
โอ้โหขยะมันเต็ม เต็มตลิ่งเลย เอาหน้าไง

เก็บขยะเปียก มาข่าวนี้ดีกว่าคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะเลยเถิดนะฮะ ครับผมใส่ถุง นี่ดีกว่าแท็กซี่คุณผู้ชมเคยเจอไหมฮะ แท็กซี่ครับผมเข้าไปในรั้วบ้านของเรา เข้าไปทำไมรู้ไหมฮะ ยืนฉี่ครับใส่ถุงดำแบกขึ้นห้อง เจอผมเจอบ่อย ไม่รู้ครับ เข้าไปไหม
ยืนฉี่หน้าตาเฉยเลยฮะ มีรายงานจาก Facebook ครับ ฮะ
จากคุณพัชรนันท์เจริญทรัพย์นะฮะโพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพชายคนหนึ่งไม่ใส่เสื้อสวมเพียงกางเกงยีนขายาว
ลงเอ่อลงมาจากรถแท็กซี่สีขาวชมพูครับ อันนี้ นี่นะคันนี้นะ
อันนี้นะ แล้วก็เดินเข้ามาครับผ่านรั้วบ้านของเขาฮะเข้ามาครับ
ท่าทางคล้ายๆคนเมาฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะไม่ทราบว่าเมาเหล้าหรือเมากาวนะฮะ
ครับผม จากนั้นได้ถอดกางเกงยีน เดี๋ยวนะคุณโทษนี่เขาหลับอยู่ในรถหรือเปล่า
เขายังไม่ลงมาเนี่ย เอามาแล้วนะมาแล้วนะเออมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วฮะ
สุดยอดมาแล้วไม่ใส่เสื้อด้วย ไม่ใส่เสื้อฮะกางเกงยีนตัวเดียวฮะ
ผมว่าเมานะอย่างเงี้ย แล้วเดิน เป๋ๆเนี่ย แล้วก็ดูทรงฮะ น่าจะเมารถมาฮะ
ไม่ใช่ละเมาเหล้าเลยล่ะ ใครเห็นก็ว่าตายนะฮะ ครับ ดูฮะแป๋มาเลยฮะ
มาเลย ครับดูครับเดินชิวมาแล้วนะฮะเดินมาทำอะไรคุณผู้ชม
เขานึกว่าเป็นไอ้นี่เปล่าห้องน้ำหรือเปล่าอะ เดินมาแบบว่าไม่รู้อีโหน่อีเหน่ครับ
รถจอดฟ้าบเหมือนจะถกกางเกงลงมาฮะกล้องตัดดีแล้วมีมุมอื่นด้วยฮะ
ดูฮะ กล้องก็ดีครับมีสวิตช์ให้ด้วยครับ ครับผม
เดินมาที่ตรงนะฮะริมกระถางต้นไม้ครับแล้วก็ มาแล้วครับผม
ไซเกาหลีครับ ไซเกาหลีครับต้นไทรเกาหลี อะไรฮะ อ๋อโอเค
แล้วก็ยิงกระต่ายเข้าไปตรงนั้นนะฮะ ครับผมนะฮะ กางเกงในสีแดงด้วยนะ ครับผม
ลงมาครึ่งตัวแล้วนะฮะ ฟ้าบนะฮะหลังจากที่ปฏิบัติภารกิจเสร็จก็ ครับผม
เดินกลับออกไปหน้าตาเฉยเลยฮะ ครับผม หน้าตายิ้มแย้มนะอ๋อเขาแอบดูนะพี่แอบดู
ดูว่ามีใครเห็นหรือเปล่า แล้วก็ใน เฟซบุ๊ก เขาก็โพสต์ไว้ว่า
ห้องน้ำในปั๊มมีเยอะแยะไม่ไปเข้าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ครับ
จะแจ้งไปที่สหกรณ์แล้วจะโพสต์ร้องเรียนและปล่อย
นะครับผมตอนบ่ายโมง ตอนบ่ายโมงเวลาใช่นี่ครับ
ภาพแคปไว้อย่างชัดเจนนะภายหลังเจ้าของโพสต์
ติดต่อไปทางคนขับแท็กซี่ที่อยู่ในภาพครับ
เนื่องจากเห็นทะเบียนแล้วก็หน้าคนขับชัดเจนมาก
โดยคนขับแท็กซี่ได้ตอบกลับมาว่าไม่รู้เรื่อง ฮะ

คนขับแท็กซี่ชั้นเลว และแท็กซี่ขั้นเลวครับ อืม ฮะ
ซึ่งหลังจากเรื่องราวแล้วถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์ครับ
มีผู้แสดงความคิดเห็นประนามแท็กซี่คนดังกล่าวนะฮะ
ทำให้ภาพลักษณ์แท็กซี่เสียหายซ้ำไปอีก
พร้อมสนับสนุนให้ดำเนินคดีทางกฎหมายครับ
เผื่อว่าชายคนดังกล่าวจะจำอะไรขึ้นได้บ้างนะฮะ

ทำไมอะ เพราะเขาไม่ใส่เสื้อกับใส่รองเท้านะ
มีโถมีอะไรสิทำไมนี่เป็นต้องไปปล่อยตรงขนาดต้นไม้ขนาดนั้น อ๋อเป็นราง เป็นราง อ๋อเขานึกว่าอันนั้นเป็นรางไง เป็นรางยาวๆที่ไว้ฉี่แบบยาวๆยาวๆงั้นน่ะอาจจะเป็นไปได้แต่พี่ ว่าอย่ามั่วเลยเพราะเขาบอกเขาจำไม่ได้ อืม

ไม่คืออย่างเงี้ยสภาพเนี้ย ผู้ชมสภาพเนี้ยนอกจากว่าจะ ค่ะ
เขาต้องขับรถส่งผู้โดยสาร อันตรายไหมล่ะอืม

คนนี้บอกอยากได้สักดอกคนนี้ไหม ไม่
กลัวเดี๋ยวมีอะไรกันแล้วเขาจำหนูไม่ได้หนูไม่ได้

เพราะว่าของแองจี้น่าจะไม่ประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดา
ครับผมน่าจะ ส่างเลยล่ะ เอ้า อ่าฮะ

เหตุระทึกนะครับคุณผู้ชมครับแอร์เอเชียนะครับ
วกกลับมาเพราะว่าขึ้นจากท่าอากาศยานของมาเล
แต่ไม่ใช่ประเทศมาเลนะเป็นที่เมาดีฟ

โอเคมา ดีฟ พอขึ้นไปปุ๊บประมาณยี่สิบนาทีปรากฏว่ามันมีเสียงระเบิดดังปั้งขึ้น มา เฮ้ย
แล้วก็เป็นเหมือนกับแสงไฟวับขึ้นมา

หลังจากนั้นนักบินวกกลับมานะครับแล้วก็มาลงจอด
ฮะ ยี่สิบนาทีฮะ เนี่ยนะฮะ

จริงๆมันวับเดียวแล้วมันเป็นเสียงวับขึ้นมาทีเดียว

จะกลับมาเมืองไทยนี่แหละฮะมาที่กรุงเทพ

ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสายการบินแอร์เอเชียนะครับ
มีการชี้แจงข้อมูลนะครับว่าเที่ยวบินนี้เนี่ยนะฮะ
จะให้บริการนะครับจากท่ากัศยานมาเลเมาดีฟสู่กรุงเทพ

ขณะขึ้นบินออกจากที่ท่ากาศยานนานาชาติมาเล
นักบินนะครับได้ขออนุญาตบินวนกลับมาลงที่มาเลอย่างปลอดภัย
โดยเครื่องบินลำดังกล่าวนะครับได้เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบต่อไปนะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่อยู่บนเที่ยวบินนี้ทั้งหมด ห้าสิบแปด คนนะครับ

การบินก็ดูแลกันอย่างเต็มที่นะครับ
แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรฐานของสากลมาเป็นอันดับแรกนะฮะ
รวมถึงขออภัยในความไม่สะดวกมาด้วย

ภาพเอ่อจำลองวิถีเอ่อเส้นทางการบินกลับนะฮะ

นะฮะ ดู ดีๆ นะครับผมมีเลขหกนะฮะที่เห็นอยู่ ใช่ แต่ก็ปลอดภัยนะ
เดี๋ยว ทำไมฮะ มันเป็นตารางตารางการบิน
ตารางการบินนะครับผมเนี่ยลงมาก็ใจหายเหมือนกันนะ ครับผม
โอ้โห คือไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นเลยกับเครื่องบิน
แล้วก็ถึงแม้จะเปลี่ยนเครื่องแต่ถ้าเป็นผ้ากุ้งอะ มีหวั่นไหม
คือผมทุกวันนี้ขึ้นเครื่องบินเนี่ยผมจะสวดมนต์ก่อนเลยอะ
จริงเหรอ อ่าอ่า จริงๆทุกครั้งทุกครั้ง คือเป็นคน panic เหมือนกัน
กลัวเครื่องบินเหมือนกันนิดเวลาสั่นอะไรอย่างนี้
เคยเจอตกหลุมอากาศสองสามทีแล้วก็วืบเหมือนกัน
นู่นนู่นนู่นนู่น อันนี้เกิดอะไรขึ้นนะ นู่นนู่นนู่น แองจี้เหรอ ทำไม

เป็นไงทำไง ทำกูทำยังไง ขึ้นปั๊บ

นี่ ทำนี้ เลยนี่ ผมนี่ ผมขึ้นไปกับเขา โคตรกลัวเลย ต้องค่อยเงย หน้าคุยกับพระเจ้าขอพร พระเจ้าอะ เออ
เงยหน้าแล้วก็โอ้โห เอาเงยหน้าใส่ไป

นั่งคู่กับอาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์มาหนุ่มหนุ่มหนุ่ม

โอ้โห เรื่องไม่น่าคุยเลย แล้วคุยตรงบนเครื่องบินด้วย คุยบนเครื่องบิน ไอ้จี้ได้ยินป่ะไอ้จี้ได้ยินป่ะ ได้ยิน แล้ว แล้วคือผมมันก็อ้าว เฮียอะไร
สิ อาเฮียมา เออโอ้โห มาบอกอะไรตอนนี้ อยู่บนเครื่องแท้
อาจารย์ลักษณ์หรืออาเฮีย โอ้โห ผมก็นั่งอาจารย์ลักษณ์นั่งข้าง นั่งข้างเดี๋ยวได้ยินด้วยเหรอ ไม่น่าพูด

หนุ่มรวมผมเนี่ยตายเพราะเครื่องบินตก โอ้โห อ่า

นี่ก็กลัวแล้วเครื่องบินก็แล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ก็ อ๋อ
แต่ถ้าวันไหน อาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์ก็จับพระเลย

ถ่ายคลิปวิดีโอไว้หมดเลย ผมถ่ายผมชอบ

อาจารย์ลักษณ์ก็โอ้โหนี่ไงอะไรนะราหูไงราหูจับเลย
ข้างหนึ่งก็แองจี้ข้างอาจารย์ลักษณ์สวดมนต์
การเดินทางคมนาคมที่ปลอดภัยอันดับหนึ่งของโลกนะ

บอกว่าเวลาที่แบบขึ้นไปปุ๊บแล้วจะบอกว่า

เราก็จะขอบริเวณใกล้ท่านนี่แหละ
แล้วก็ไปกับท่านเกาะไปกับท่าน

ไม่แต่โดยส่วนตัวผมเองก็สวดมนต์นะเวลาแบบ

ก็ใช่ไงอาจารย์ลักษณ์มาพูดอะ

เนื่องจากตอนนั้นที่เราไปถ่ายรายการกัน
แล้วก็กลัวขึ้นเครื่องไม่ทัน
แกมีมนต์คาถาแบบย่นระยะทางด้วย

หมายถึงว่าท่องปุ๊บเครื่องบินฟื้นไปเลยเหรอ?

เลยว่าจะไปถึงเครื่องบินอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง
ปรากฏว่าอาจารย์ถ้าเกิดหนึ่งชั่วโมงสามสิบแปดนาทีหนูว่าไม่ทัน
เราต้องเตรียมแบบว่าหาที่นอนหรือว่าอะไรดีกว่า

อาจารย์ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์จัดการเอง

เหรอสุดยอดนี่เหลือหายตัวอย่างเดียวแล้วนะ

เฮ้ยแบบว่าจากที่ว่าหนึ่งชั่วโมงสามสิบแปดนาที

ปรากฏว่าคนก็ตื่นเต้นกันหน่อยว่า

คาถาขอจะขออาจารย์สักหน่อยเพราะ

ปรากฏอ๋อคนขับรถหาบอกอ๋อผมมาทางรัฐครับ

ถ้า

อยากให้ล่องหนได้ไม่ยากฮะ

ไม่มาเลยท้องหนเลยหายเลย

คุณเคยขึ้นแล้วเจอแบบว่าเหตุการณ์ที่แบบมันระทึกขวัญไหม?

รันเวย์สามรอบพี่หนุ่มลงไม่ได้ทำไม
แล้วขึ้นเหรอ อ๋อ อ่า แตะแล้วขึ้น เพราะเป็นเครื่องบินเล็ก แล้วก็รันเวย์สั้น แล้วตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีลมพายุเข้า แตะปุ๊บเสร็จปั๊บ
แต่รู้ว่า landing แล้วปึ้งขึ้นอีกปื๊ดกัปตันก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถลงได้ในระยะความปลอดภัย

เพราะว่ากลัวลมมาเพราะมีตกหลุมอากาศด้วย
เราก็ลุ้นแล้วเมื่อไหร่จะลงได้เมื่อไหร่จะลงได้
รอบสามแตะก็ยังไม่ลงพี่หนุ่ม
ทีนี้หลายต่อหลายคนเหมือนแองจี้เลย
สวดมนต์เลย สวดมนต์กันทั้งโอ้นึกว่ามันเป็นเครื่องบินผ้าเอาง่าย
สวดกันทั้งลำพี่มารอบสี่เนี่ยแตะลงได้เสร็จแล้วก็ลงได้ทุกคน
ตบมือ นั่นไง ชัยโย ปรบมือเหมือนแบบลูกเต้นแต่งงาน เคยเจอไหม
เรื่องพี่เชาก็ว่าสยองแล้วนะฮะแต่เรื่องผมก็
เตรียมฮาครับคุณผู้ชมครับท้องแข็งท้องแข็ง
อันนี้เรื่องจริง อันนี้กี่กี่รอบ สาม
ไม่ลงลงไม่ได้ใช่ไหมผมก็ไม่ลงเหมือนกันนะฮะ

เต็มที่ก็คือของผมคือตกหลุมอากาศ
ตอนไปญี่ปุ่นฮะ แล้วมันตกแบบ

ผมว่าน่าจะประมาณห้าวินาทีพี่หนุ่ม วืบ นิดนิดมีโยงโยงเหมือนแบบเหมือนแบบสุญญากาศนิดนิดอะตอนนั้นแบบ โอ้โหใจหายวาบเลยอะแล้วมาสองรอบอะวืบหนึ่งวืบสองผมหยิบพระแล้วอะ สวด ไม่ไม่ติดอยู่สูวืดอย่างงี้ แล้วตัว เราลอยไหม อ่าถ้า วูบสามคงติดพื้นแล้วล่ะ งอยู่สูงแต่มันวืบมันวืบนานมาก ไอเราก็แบบโอ้โหอันตรายมากเลยแล้วแบบ เอออ่าฮะ
พอรู้ปุ๊บมันก็จะเสียวดีนะที่เราไม่ขึ้นไป
แต่สรุปทั้งนี้ทั้งนั้น นี่คือการคมนาคมที่ปลอดภัยอันดับหนึ่ง

คือเขาบอกว่าปลอดภัยมากกว่ารถมากกว่าเรืออีก
ครับผมการคมนาคมที่ปลอดภัยอันดับสองของโลก
คือการเดินนะครับผม เดินไปเลยฮะ
ปิดเบรกดีกว่าครับผม เบรก หน้าครับผมสาวขวัญผวาครับ ผม
เจอหนุ่มโรคจิตจะเป็นอย่างไรแป๊บเดียวครับ
ขวัญอุสามณีเหรอ ขวัญ
กลับมาอยู่ต่อข่าวใส่ไข่นะครับผม นะฮะคุณภาคกุ้งเคยไปสนามบินชางฮีไหม ครับ
ชางฮี ประเทศอะไรนะฮะ อืม

นะครับผมตอนนี้บ้านเรามีแล้วนะฮะ

เขาบอกว่าฝนตกปุ๊บเนี่ยมีคล้ายกับเนี่ย
น้ำตกไหลลงมาเหมือนที่ชางฮีกับอินชรเลย

นี่ครับคุณผู้ชมดูครับจากกรณีที่โลกออนไลน์แชร์ภาพจากผู้ใช้ทวิตเตอร์

เผยภาพถังน้ำหลายใบวางอยู่กระจัดกระจายบนพื้น
เพื่อรองรับน้ำฝนที่รั่วในสนามบินสุวรรณภูมิครับ

โดยภาพวางเปรียบเทียบกับสนามบินชางีของสิงคโปร์
แล้วก็มีน้ำตกด้านในอาคารนะครับ
โดยระบุว่าชางีทำไม่ได้อินชอนเหรอ

ด้านนาวากาโทสุธีรวัตรนะครับผมนะฮะผู้อำนวยการท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
กล่าวว่าภาพดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นวันที่สองกันยายนที่ผ่านมา
โดยฝ่ายอาคารได้รับรายงานจากผู้บริษัทผู้รับรับจ้างทำความสะอาดว่า
พบจุดน้ำรั่วบริเวณแนวทางเดินชั้นสี่จำนวนเจ็ดจุด
พร้อมจึงนำถังน้ำเนี่ยพร้อมป้ายแจ้งเตือนเพื่อรองรับน้ำรั่วนะครับผม
และป้องกันการดูบาผู้โดยสารเนี่ยลื่นล้มนะครับ
พร้อมทั้งจัดพนักงานทำความสะอาดพื้นที่บริเวณดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย

จุดเลยฮะนะครับแต่ก็เป็นถังเล็กนะ
แต่ว่ามันตกลงมาไม่ค่อยสวยเท่าที่นู่น นะครับผมแต่ก็โอเค นะฮะอ๋อ

คือไอ้คนตัดต่อเนี่ยคือไอ้การรั่วเนี่ยมันมันเกิดขึ้นได้
ก็ของมันสร้างมามันก็ต้องมีผุก่อนมีพังกันตามกาลเวลา มีบ้าง เขาก็
ที่ไปกัดจิกที่ไม่เปรียบเทียบกับของคนอื่นเนี่ยอันนี้แหละแสบตรงนี้แหละ
นี่นะ นะฮะบางทีน่าจะให้กำลังใจมากกว่า ครับผม
ก็รีบๆซ่อมแล้วกันก็จะจบไป มันไม่ได้ มีมันไม่ได้แบบไหลแบบโอ้โหท่วมเป็นน้ำตกเลยนี่มันแค่ ถูก
ช่างปีนขึ้นหลังคาเอาดินน้ำมันอุดก็จบแล้ว
ยายาใช้ยา ปูนเปิดอะไรว่าไป ยาแนวยาแนวอะไรว่าไป อ๋อใช้ นะครับผม

บางทีแบบฝนตกหนักหรือว่าแบบว่าเนอะ

ผมขับรถผ่านบางนาผมเห็นป้ายมันเขียนไว้ ว่า

ดับแบบโอ้บ้านพี่หนุ่มยังชิดซ้าย ถูก

ใช่เพราะว่ารายงานข่าวไปเหงา

มาคุณผู้ชมเบรกแรกผมอ่านข่าวแท็กซี่

ยืนช่วยตัวเองหน้าห้องสาวครับผม

กรณีเพจลูกเสือปราการครับ
โพสต์ภาพวงจรเปิดนะฮะ

มีชายมาแอบดูที่ช่องหน้าต่าง

ห้องพักของสาวรายหนึ่งครับ

ขอแจ้งข่าวสารเตือนภัย
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งได้แจ้งมาว่า

เวลาห้าทุ่มได้มีชายต่างด้าว

ห้องเขาครับ เดี๋ยวดูนะฮะว่า
ผู้ชายคนนี้ที่เขาบอกว่าเป็นชาวต่างด้าวนี่แหละครับ ฮะ

ไม่แน่ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ฮะ อย่าไปบอกสิ

อ๋อมีนี่ไง tie-in สินค้า อันนี้กำลังเอ่อ
ครับผม คืออะไรครับพี่ กำลังช่วย
ช่วยเหลือตัวเองครับผม ช่วยตัวเองอยู่นะฮะ

เคาะประตูเบาๆด้วย ที่หน้าห้องผู้หญิง

ไม่รู้เป็นจังหวะแคนนอนหรือเปล่านะฮะ
ที่หน้าห้องผู้หญิงผู้หญิงได้ยินเสียงครับ

พอตะโกนไล่ปุ๊บชาวต่างด้าวคนนี้ก็เดินหนีไปฮะ

ปีนขึ้นมาทางระเบียงห้องครับ

ผู้เสียหายตกใจครับนะกรีด ร้องขอความ ช่วยเหลืออันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ

น่าจะเคาะน่าจะเคาะช่วงนี้ น่าจะเคาะ ใช่ไหม ช่วงนี้

จังหวะเคาะไง จังหวะช่วงเคาะพอดี

เคาะห้องก็ได้ หรืออะไรอาจจะ ครับผม เสียงเคาะนี่เสียงไง

ไอ้เสียงนี้เสียง เป็นจังหวะเลย
จังหวะ ตึ๊บ จังหวะเคาะอะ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

เจ้าหน้าที่ให้เข้ามาดูเหตุการณ์วันที่สี่ ห้าโมงเย็นครับ

หญิงสาวคนดังกล่าวจึงได้ร้องเรียนทางเพจ
เพื่อช่วยประชาสัมพันธ์ตามจับผู้ร้ายต่อไป
ชื่อชื่ออะไรเนี่ยอะไร อ้าวน้องคนนี้ก็ปิดหน้า ตรังอะไรสักอย่าง
นี่นะฮะน้องผู้เสียหายนะฮะ อ่าก็คงหน้าตาเป็น ครับผม
โดนใจล่ะ หน้าตาก็หน้าตาหน้าตาดีนะดูข้างบนก็หน้าตาดีอยู่
ทรงดีทรงดีครับผมไม่ไหวจริงนะนั่งหลบ
มุมตรงนี้ด้วย ยังไงก็เป็นสำหรับผู้หญิงสาวๆที่อยู่
ห้องคนเดียวนะ ก็ดูไว้ก็ต้องระวังตัวหน่อยนะ ครับถูก
บางทีเราไม่ได้แต่งตัวแบบอ่อยเอ่ยอะไรนะ พี่เช้าช่วยยังไง
ผู้หญิงอยู่คนเดียวมีวิธีป้องกันยังไงให้น้องเขา
บ้างอะล็อกบ้าน ล็อกห้องล็อกห้องไว้แล้วก็ แต่เขาปีนขึ้นไปข้างบน
จุดไฟเผาในห้องครับผมแล้วตัวเองออกอยู่นอกเนี่ยคือ
Safe สุดละ ห้องไหม้แต่ปลอดภัยไงเออ เดี๋ยวห้องไหม้สิ
บ้าแก้ปัญหา อ่า ไม่เราคือล็อกห้องไว้ให้หมด เออแล้วก็แล้วก็
เหมือนกับมีโทรศัพท์หรือว่าบันทึกหมายเลขโทรศัพท์ที่แบบว่าตาม
ใครแบบเข้าไปช่วยได้ ถ้าสมมุติเขาจะมาระเบียงห้องใช่ไหม
เราก็เปิดประตูออกหนีออกมาข้างนอกเลยแล้วก็มาแจ้งรอปภ.
ด้านล่างแค่นั้นเอง หรือว่าเขาไปอ่านพวกคำคมตาม
หลังรถสิบล้อ ความรักไม่ใช่เรื่องบนเตียงไปริม ว่า
เบียงบ้านก็ได้ เขาไปปีนชอบปีนขึ้นมา ก็ไม่น่ามาทาง
นี้นะฮะเออเสี่ยงถูกจับ แต่สมมุติถ้าเกิดเขามีคนดูแล
ก็จะดีไหมคะมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย อ๋อก็ดีก็ดีก็
ดี อ่าใช่ นะครับผมนะฮะ แต่เมื่อกี้น้องดูท่าทางหน้าตาดี นะ อ่าฮะ น่ากลัวนะ
กลัวอยู่น่ากลัวอยู่ยังไงก็เพื่อนบ้านคนที่อยู่ห้องข้างๆก็ช่วยกัน
คุณเซาเซา ครูอ๋อคนอีสานครับ ครับสวัสดีครับ แม่สบายดีป่ะครับคุณบารมี สบายดีอะไรนะครับ คนอีสานครับ เซาเซา เซาๆมาตลอด คนหรืองู คนหรืองูเนี่ย สาวสาวนี่งูปะ

อ้าวไป ไปเรื่องของ

คลิปนี้เอาไปดูภาพนี้อันนี้งูสองหัว เฮ้ย

คืออันนี้นะฮะไปอยู่ที่บ้านตาบานัน

ผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนบอกเป็นสิ่งที่หาดูได้ยาก

นี่ไงยังเห็นไหมล่ะ นี่ ยังไม่ตายด้วยนี่ไง ไปทางไหนดีกว่าเถียงกันตายทั้งวัน นี่โชคดีนะ โชคดีอยู่อินโดนะ อยู่บาหลีนะ อยู่ไทย ถ้าถ้าทำไม
นี่ขาวโพลนนะ แป้งนี่แหละฮะแป้ง แป้งเนี่ยทาแล้ว อ๋อเพราะว่าไม่โดนแดด อาบน้ำทั้งวัน
เออ ไม่ตายแล้วตาตาก็ปิดปิดนะ เนี่ยงูสองหัวไม่รู้งูอะไรนะเนี่ย ครับผม ไม่ตายด้วย เออ น่าจะ งู
เศร้าว่ะ เนี่ยดูดิดูจากการเลยรู้ว่าเถียงกันอยู่จะไปขวาหรือไปซ้าย

เหมือนเขาเหมือนเขาผิดปกติทางพันธุกรรมอะ

นะครับผม งูสี่ตาตัวเลื้อยเป็นหนึ่ง

แล้วนางรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองอะนางรู้

ผมก็รู้สึกว่าเขาก็รู้หมดทุกเรื่องจริงแต่น้อยกว่าแองจี้ แอง จี้นี่เบอร์หนึ่งเลย อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอนี่ล่อ ซื้อ มดดำ อ่าฮะ อ๋อเหรอ อ๋อ แองจี้ นี่คือเบอร์หนึ่งของ วงการเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง อ๋อ อ๋อนั่นขา เปิด เหรอ จริงป่ะไอแอง จี้พวกล่อซื้อขาเขี่ย เออ มดดำก็ขาเปิด พี่มดก็รู้ทุกเรื่องจริงๆ ยกเว้นเรื่องจริงไหม เอา แล้ว ใช่ รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องจริงมดดำเออไออันนี้เหมาะ รู้ ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องจริง นี่คือมดดำ ใช่ เรียก กันเอง เออ ครับ มาต่อที่ข่าวรู้ทุกเรื่องเรื่อง
บ้าไปแล้วครับ เปิดเงื่อนไขสุดช็อกในสัญญาของนักเตะต่างดาวคนนี้ครับ เมสซี่ครับ

สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าลีโอเนลเมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาครับผมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะฮะ
อย่างไรก็ตามเมสซี่ต้องแจ้งความต้องการดังกล่าวให้กับสโมสรบาร์เซโลนาทราบก่อนถึงเดือนพฤษภาคมในปีนั้นๆ
แต่ถึงตอนนี้นะครับเมสซี่ก็ยังไม่คิดที่จะใช้เงื่อนไขนี้แต่อย่างใด
แต่เชื่อกันว่าถ้าบรรดาสโมสรชั้นนำทราบถึงเรื่องนี้ ก็อาจจะทำให้พวกเขานั้นจับตาดูสถานการณ์ท่าทางของเมสซี่อย่างใกล้ชิดแน่นอน
คือต้องบอกเงื่อนไขเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่แปลกมากๆ
ใช่ เพราะว่าสโมสรไม่ยอมไม่มีเงื่อนไขแบบนี้แน่น

เพราะค่าตัวของเมสซี่ตอนนี้ผมว่าถ้าเกิดมีการซื้อขายนะฮะ
น่าจะติดอันดับต้นของโลกได้เลย สบายๆแน่นอน
ซึ่งคนที่ซื้อมาแล้วขายไปแบบไม่มีค่าตัวเนี่ย
ขาดทุนอยู่แล้ว ไม่มีใครทำแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะแน่นอน
แต่ฤดูกาล สองพันสี่ ถึง สองพันห้า ครับ ช่วยทีมกวาดแชมป์มามากมาย
แล้วก็คว้ารางวัลส่วนตัวอีกเพียบบอลลงดงบอลลอนดอร์อะไรได้หมดแล้วนะฮะ
แล้วก็มันจะเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่แน่
นอนหากว่าวันนั้นเนี่ยเมสซี่ต้องโบกมือลาคัมป์นูของบาร์ซ่าไป

เรามองแล้วเมสซี่ตอนนี้กับบาร์ซ่าเนี่ยเขาเล่นกันเหมือนหลับตาเล่นแล้วพี่หนุ่ม
คือเหมือนเข้าขากันมาก หลับตาก็เลยมอง
ไม่เห็นก็เลยมันเป็นคำเปรียบเทียบ มันเป็นคำเปรียบเทียบ ดูครับรูปตั้งเยอะตั้งแยะก็ไม่เอามาออก เอารูปที่เขากำลังเป๋มาออกแบบนี้ ครับผม คือมันเข้าขากัน เหรอพี่ ครับผม คือคือเขาบอกเลยสองคนเนี่ยระหว่างเมสซี่กับโรนัลโดเนี่ยนะ เมสซี่เนี่ย อ่า

ไม่มีผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ พี่หนุ่มเขาชอบนี่ไง อะไรนะเป็นการส่วนตัวซาลาไงเขาชอบซาลา ใคร โมเมดซาร่า
โอเคพักก่อนพักก่อน ช่วงหน้าช่วงอะน้องยกสิ
มีอะไร ปิดเบรกปิดเบรก ช่วงหน้ามีภาพอัลตราซาวด์ลูกของเจนนี่กับมิกกี้ฮะ
หมากรอจังหวะแต่งคิมเบอรี่

ของผมอะเดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียวยังไม่ได้อ่าน

มีไหมนึกออกมาไทยอีกนะผมชอบ

ไม่เฮ้ยนั่นนั่น เจ็บปวดเจ็บปวด ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ชอบเล่นกีฬามากแบบฟิตตลอดเวลา
นักกีฬาคนไหนฟิตตลอดเวลา

โรนัลโด ใครอะ ไม่ใช่ พกบา บ็อกบาร์

แม่จมูกปังมากครับคุณผู้ชมครับ เรียกว่าออกมาเปิดภาพเปิดเปิดซิงภาพอัลตราซาวด์ของทารกน้อยของนางเอกซุปตาร์เจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรนะครับผมที่กำลังเป็นว่าที่คุณแม่ป้ายแดงครับ โดยขณะนี้เนี่ยตั้งท้องได้ หก เดือนกว่าแล้วล่าสุดนะครับผมคุณต้อยนครนะครับสัมภาสัมพันธรักษ์นะครับเจ้าของแบรนด์นักราหรือพี่ต้อยนักรานั่นเอง ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่สาวเจนนี่นับถือ
ดิบาร่าอะไรวะอ๋อเปาโล
เปาโลดีป่ะล่ะ อ๋อเปาโล
มีปะล่ะ
ไปเห็นเห็นเขี่ยมือถือด้วยเลยอ๋อหา หาอยู่ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ไม่ได้เคลียร์ เอามาจากพกพาพอแล้วนะ ผมคิดว่าคิดว่าพกมาเนี่ยสุดยอดนะ คือถ้าพกพาเล่นได้กูเล่นได้

เปาโลดีป่ะล่ะ อ๋อจะได้นึกว่าเจ้าของโรงพยาบาล

ถ้าเล่นขนาดนี้แล้วก็นักเตะคนไหน

โหดร้ายมากเลย เออ เฉลยเลยดีกว่า ไม่ใช่ วิกเตอร์วางย อีริคคันโตน่า ใคร
หมา วันยาม่า
โหดไหมล่ะ คนเราใจคอ ครับผม โหดดิแสดงว่าจะเข้าไปขโมย ครับผม

หมากนะฮะพร้อมรอจังหวะแต่งคิมเบอรี่นะครับ

พร้อมกับได้มีการเจอครอบครัวแล้วก็ญาติของฝ่ายหญิงเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ

ถามบอกอย่างนี้ครับบอกว่าเขามีถามเรื่องแต่งงานบ้างไหม อืม
เขาบอกอย่างนี้เลยว่าเขาก็มีแอบกระซิบหยอดมาเหมือนกัน
เราก็ยังไม่ได้ตอบอะไรปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต
เขาก็ไม่ได้ไปกดดันอะไรมากนะฮะไม่ได้เร่ง
เราเองก็ไม่ได้เร่งเหมือนกัน นี่นะ อืม
แบบนี้เหมือนมีการตีตาจองแบบไกลหรือเปล่า
ตรีตาจองเลยเหรอแล้วก็คบกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ก็เรียกว่ายังไม่ได้เร่งอะไรครับถ้ามันถึงเวลาแล้วเดี๋ยวมันก็ถึงเอง
แต่ก็มีข่าวลือมาเป็นพักนะว่าคู่เราเนี่ยจะแต่งงานกันแล้วนะหมาก
เรื่องข่าวผมนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาจากไหน
แต่อย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่จังหวะ
ถามถึงล่าสุดเนี่ยที่ไปกดติดตามไอจีสาวคนนึงเนี่ย จนเป็นดราม่าเลยเนี่ยยังไงอะหมากครับเอาแล้ว
ก็นั่นสิครับ การมือลั่นเนี่ยมันเกิดได้จริงๆ ไม่รู้เหมือนกันว่ามือไปโดนตอนไหนอืม นั่นน่ะ
บอกว่าเกิดแบบนี้ขึ้นผมก็เปิดเข้าไปดูเฮ้ยใครวะ เออเฮ้ยใครวะ ร้องเฮ้ยเลย
ผมก็งงเหมือนกันแล้วก็บอกคิมนะคือคิมมันก็เห็นน่ะ
แต่ก็บอกไปว่าไม่มีอะไรจริงนะไม่เกี่ยวเลยถึงได้รีบตอบไปว่า
การมือลั่นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงๆนะ เหรอแล้วแล้วต้องอธิบายกับกับน้องยาวไหมเนี่ย
ไม่ยาวเลยครับเขาเข้าใจผิดคิมเขาก็ถามเยอะนิดหน่อยเช็คนิดหน่อย
แต่ว่าไม่มีอะไรจริงเลยถามว่ามันเป็นระบบแอปหรือเปล่า
เป็นที่มือเรานี่แหละมันไปโดนตอนไหนก็ไม่รู้อย่าไปโทษแอปเลย
เฮ้ยบ้าน่ะ บ้าจริงเหรอจริงๆ ผมผมสไลด์ดูใครวะเนี่ยไม่ได้กดติดตามหรือเข้าไปดูชีวิต
ตั้งใจจริงๆนะมันถึงจะมันสามารถ ไม่ผมถึงบอกไงของผมมัน follow เองคือถ้าเกิดไป
ริง ไปกดไปกดถูกใจไอ้รูปหัวใจน่ะมัน อันนั้นลั่นได้ อันนั้น ลั่นได้ แต่ follow เนี่ยผมว่ามัน ถูก ใช่ อันนั้นลั่นได้เป็นเป็นปกติ พวกเราก็ลั่นกันบ่อยบนโต๊ะเนี่ยลั่นกันทุกคนเนี่ย ลั่นกันบ่อย แค่ยังไม่

ถ้าต้องเข้าไปอะอย่างพี่ป๋อในสมมติเนี่ย ต้องกดติดตามอีก
กดติดตามต้องกดติดตาม มือลั่นลั่น ใช่ถึงจะติดตามได้
ได้ไหมก็มือไปโดนไง ไปโดน
แต่อาจจะเข้าไปดูจริงแล้วก็อาจจะมือไปโดนก็ได้
คือเรื่องดูผมว่ามันปกติมนุษย์ป่ะ
อยากดูชีวิตคนอื่น อาจจะลั่นตอนช่วงไถ
ไถ ไถดูรูปขึ้น
ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยผมจะแหวกอย่างเดียว

ซะกระจกเละเลย ระดับระดับทะลุกระจกนี้ไม่ธรรมดานะฮะน่าจะแหวกถึงรูขุมขนเลยล่ะ ไม่เออ
แต่พูดถึงจริงนะไอ้ไอจีหลังนี่แปลกแล้วบางทีผมลงรูปไปมันก็ลบเองก็มีนะ
ของพี่เนี่ยบางทีลงไปปุ๊บนะมันลบเอง

เออก็แปลกใจรูปเก่านะหมายถึงว่าไอ้รูปนี้เราไม่เคยลบนี่หว่าทำไมมันหายไปไหนวะ

พี่สังเกตดิตอนนี้เรากดเข้าไปในฟีดอะมันจะขึ้นอะไรแบบที่เราสนใจมาใช่อย่างนั้นอะ

แล้วมันก็จะขึ้นมาให้แบบอัตโนมัติเลย

ผมเนี้ยผมเข้าไปปุ๊บจะมีเรื่องวัดเรื่องอะไรเต็มไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ประกาศชัดครับ ถ้าไทยไม่พ้นอันดับ สิบ ขยะในทะเลมากที่สุดในโลก

เป็นเรื่อง ถือเป็นอีกคนหนึ่งนะที่เรียกได้ว่าตื่นตัวกับเรื่องมลพิษทางขยะอย่างมากเลยครับ
โตโน่ภาคินฮะล่าสุดประเทศไทยของเราครับถูกจัดอันดับเป็นประเทศที่ปล่อยขยะลงทะเลมากเป็นอันดับหกของโลกนะฮะ
จนเกิดโครงการเก็บรักนั่นแหละที่หนุ่มโตโน่เนี่ยชวนแฟนไปเก็บขยะมาหลายครั้งมากๆผมก็เคยไปกับเขานะฮะ
แล้วก็จะมีการสอนวิธีการกำจัดขยะที่ถูกต้องด้วย
หนุ่มโตโน่ประกาศชัดเลยครับ ถ้าโครงการเก็บรักที่ตนทำเพื่อให้ประเทศไทยสะอาดยังไม่เป็นผล
ถ้าประเทศไทยยังไม่หลุดจากหนึ่งในสิบอันดับประเทศที่มีขยะในทะเลมากที่สุด
ตนจะยังไม่มีแฟนครับ เพ ราะสงสารคนที่เรารัก โอ้โ ห
แต่ถ้าทำประเทศให้สะอาดก็ไม่ใช่แค่ลูกและภรรยาของตนที่รับผลดี

ฉะนั้นทุกๆคนต้องรีบช่วยกันทำความสะอาดบ้านให้สะอาด

เมื่อถามถึงความสัมพันธ์กับนางเอกสาวครับ
นิชาครับ ผมนะนิ ชา นิชานิชา
เจ้าตัวยืนยันนะครับว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันครับ

หากขยับสถานะเมื่อไหร่ตนจะบอกทุกคนแน่นอนนะครับ
ใครครั่ะชอบไปกับโตหน้าบ่อยใครอ่ะนี่คนนี้

กล้าพุ่งลงไปในขยะนะครับผม

ตอนท้องเหรอ ตอนนั้นแม่อยากกินตอนนั้นแม่เอาให้พี่สาวไปซื้อ

เราเราต้องเป็นหมามันถึงจะรุ่ง ต้องเช้า

แต่ตอนนี้คุณผู้ชมเรียกเช้าๆแล้วคุณผู้ชมเรียกสาวๆ

ประเทศไทยไม่หลุดนี่จะไม่แต่งเลยนะฮะ สุดยอดฮะฮะ

บัวขาวบัญชาเมฆครับกับวิถีแบบชาวบ้านนะฮะเป็นชาวนา

ลงทุนทำนานด้วยตัวเองนี่ครับ โอ้โห

บัวขาวบัญชาเมฆนักมวยขวัญใจมหาชน
ได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทนะคณะรัฐประศาสตร์รัฐประศาสตร์นะครับรัฐประศาสตร์ศาสนศาสตร์
มหาบัณฑิตนะครับสาขาบริหารสาธารณะมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ
เพื่อนำความรู้ที่เรียนมาพัฒนาค่ายมวยและรีสอร์ทของตัวเอง
โดยที่เขาลงไปทำนาด้วยตัวเอง
ด้วยความที่คุณพ่อและคุณแม่เป็นชาวนา
ก็เลยขอทำอาชีพนี้ต่อไปครับ

โอ้โห ดูสิเหมือนถ่ายแบบเลยนะ นะฮะ

แข็งขนาดนี้นะ แองจี้เป็นไงดูรูปนี้เป็นไง เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฉยๆพี่ เฮ้ย เคยเห็นซ้อมมันต่อยไอ้เสาบ้าน บ้านโค้งอย่างนี้เลยโอ้โห เออเขาต่อยเสาบ้าน บ้านสั่น ต่อยเสา
บ้านเหรอพี่ ใช่ ก็คือเอานวมบุไว้กับเสาบ้าน เสาบ้านใหญ่ๆเนี่ย แล้วก็บ้านสั่นทั้งหลังอะ โคตรโหดเลยอะ
ใช่คือยังงงอยู่เลยมันต่อยหน้าคนคอไม่หักไงวะ
เมียต้องเป็นแบบไหน เมียต้องเอาบัวขาวอยู่นะไอ้ที่ให้เป็นเมียบัวขาวไหม หนูคงเอาไว้อยู่พี่ ไม่ชอบแนวนี้เหรอ?
ชอบแต่หมายว่ากลัวเพราะน้องพรหมจันทร์ไงน้องไปไม่เป็น
ฉันกล้าพูดไม่เคยผ่านมือชายใด

รุ่นนี้ไม่ต้องปักตะไคร้ปักแตงกวาเหรอรุ่นนี้

อะไร

แหม่นะฮะ ทักทายป่าโน้ตเชิญยิ้มด้วยนะฮะ ดู ครับผม ครับ

ป่าโน้ตชอบดู ออก ส่งมาในกรุ๊ป
น้ำเลี้ยง จริงเหรอ?
ส่งรูปเออบอกน้ำท่วมมาให้ส่งมาให้ดูครับผม ค่ะ นี

ปานดแกส่งกันน่ารักนะ ภาพน้ำท่วม
ส่งรูปหอยแคลงตอนที่คนไปไล่จับ
ไล่จับหอย ครับผม เออ แล้วก็ส่งมาให้บอกว่าอยากจะให้เราไปกินกัน เนื่องจากเพิ่งส่งมาภาพเลยขึ้นจอไม่ได้นะฮะ

โกรธไม่โกรธนะฮะคุณปุ้งใบหยกนะครับ
เจอเขียนว่าไม่สวยนะฮะ
เพื่อนแท็กทีมปกป้องนะฮะบอกว่าแต่รวยมากนะ
เอาแน่นอนสิ ทายาทใบหยกนะฮะ เจอเขียนข่าวว่าไม่สวย
บางคนก็อาจจะโกรธนะครับแต่ไม่ใช่คุณปุ้งใบหยกคนนี้นะครับ
ภรรยาสุดที่รักของคุณเวฟสาลินซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องบุญนะฮะ
ที่นอกจากจะไม่โกรธแล้วตัวก็ยังขำด้วยนะครับ
พร้อมกับตำหนิเบาๆว่าขาดจรรยาบรรณในการเขียนข่าว
หากเป็นคนอื่นเขาอาจจะโกรธแล้วก็เรื่องอาจจะบานปลายก็ได้นะ
นี่คบแฟนไม่สวยแบบนี้
นี่เธออะไรเนี่ยรักในสิ่งที่เธอเป็นห้าดาราชาย
โดนกระหาหนักคบแฟนไม่สวยนี่นะฮะ
โดยในข้อความของบุ้งประหยกนะฮะได้เขียนเล่าเอาไว้
โดยเธอเปิดด้วยเสียงหัวเราะที่ยาวมาก

มิสบุ๋มไปเจอมาถึงกับงงเลย
ดีนะที่เป็นบุ้งไม่ค่อยแคร์เรื่องนี้
ต่างไปว่าคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะ

แอบไปนินทารับหลังพอปลแต่ก็เลือกรูปได้เหมาะสม
หัวข้อจริงปลที่สองที่บ้านไม่มีดราม่า
เพราะทุกคนตลกมากกับเรื่องนี้ฮ่าฮ่า
ปลที่สามเพื่อนรอบข้างเริ่มโมโหแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
ทุกคนใจเย็นบุ้งโอเคจริงไม่ได้โมโห
ที่ลงให้ดูเพราะไม่ชอบการสร้างข่าว

เขาคิดมากเขาจะเสียใจนะเจอข่าวแบบนี้
บุ้งไม่คิดเยอะเรื่องโลนว่าไม่สวยนะ
แต่สงสารคนอื่นเขาที่โดนด้วย

แต่ถ้ามองลึกไปอีกจะเห็นถึงการขาดจัญญาบัน
เป็นห่วงเรื่องหลังมากกว่าเนอะ อืม

ก็โกรธนะครับก็ต่างยกทัพมากันใหญ่เลย
นอกจากนี้นะครับยังมีการฝากด้วยว่า
ลงท้ายนะว่าถึงไม่สวยแต่ก็รวยมากจริง
นี่
จริงสวยไม่สวยผมว่าอยู่ที่คนมองอะ

ว่ากันไม่ได้เลย นะครับ ถูกต้อง ถ้าเกิดเรามองความสวยความหล่อ
เปล่าอะ จะมีแฟนหรือเปล่า อะไรนะ ลองทำแมนนี่เสียงแมนนี่ ไม่จริงแต่จริงที่เขาหล่อนะ เขาหล่อเขาหล่อ
ทำเสียงแมนดิแบบสวัสดีครับข่าวใส่ไข่ลอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับข่าวใส่ไข่ครับ สวัสดีครับ ห้าสี่สามสอง สวัสดีครับข่าวใส่ไข่

พูดสิอะ

มากู้ร้อย มาโก้ ร้อย โอ้มากู้ร้อย มาโก้ ร้อย
ล่าสุดเมื่อกี้ก็นักข่าวเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรครับ อะไร

ด้วยความที่ปัทมาอาจจะดูแลเนื้อหาไม่ทั่วถึง

โดยขาดการพิจารณ์ที่รอบคอบส่งผลให้
มีเนื้อหาที่ไม่สมควรเผยแพร่ออกไป เบื้องต้นทางทีมได้นำบทความดังกล่าว

และเรียกร้องทีมงานที่ดูแลเข้ารับทราบเหตุการณ์เรียบร้อยค่ะ
และระมัดระวังรอบคอบการนำเสนอเนื้อหาที่เข้มข้นมากกว่าที่เข้มงวดมากกว่าเดิมประมาณ นี้นะ อืม มาขอโทษนะ อะอันนี้ถือว่าดี ถือว่ามารับผิดชอบ ฮมาขอโทษเพราะบาง
ที่เขาก็ไม่มีนะ Inbox มา อันนี้ inbox เหรอ Inbox มา ในในไอจีค่ะใน Inbox ไอ จีใช่ไหม แม่เดี๋ยวนี้มันไม่ไม่มีความลับนะinbox inbox อ่า แต่ แต่เขาก็บอกแต่เขาก็บอกนะว่ามีทีมงานที่เขียนที่มี

อืม อะโอเคนะฮะก็ เออถ้าพี่ถ้าพี่โจจับดับเงี้ยว่า อะนักแสดงคนไหนติดห้าดับไม่หล่อ
ผมผมติดอยู่นะ ผมติดอยู่ ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่า แล้วพี่รู้สึกไง

ถึงหน้าตาไม่เหมือนณเดชน์ถึงหน้าตาไม่เหมือนณเด

ผอมมากครับแต้วนะฮะณัฐพรเตมีรักครับต้องเพิ่มหนักขึ้นมาครับ
คนใกล้ชิดพยายามช่วยนักแสดงสาวเพิ่มน้ำหนักนะฮะจนแต้วเนี่ยน้ำหนักขึ้น
ดูไม่ผอมจนเกินงามเหมือนตอนแรกครับ ล่าสุดสาวแต้วโพสต์ภาพถ่ายตนเองที่อวดเรียวขานะฮะครับ
งานนี้ชาวเน็ตก็กลับแห่เรียกว่าคอมเมนต์อีกว่าผอมเกินไป
บางก็บอกว่าหุ่นเท่าเดิมมาสวยสดใสกว่านะคะ หวังดีจริง ๆ ผอมแห้งมาก
ไม่มีน้ำมีนวลผอมมากขาเล็กกลัวมากบำรุงหน่อยนะคะ
ผอมมากไปค่ะ ไม่สวยเหมือนแต่ก่อนเลย ผอมเกิน ผอมมากๆค่ะ
ผอมได้ค่ะ แต่ขาต้องไม่ลีบ จะเรียวเล็กต้องมีกล้ามเนื้อค่ะ
แต่เชื่อว่าถ้าแต้วออกกำลังกายไปเรื่อยๆกล้ามเนื้อขา
ก็จะมาจะดูแข็งแรงเองแหละจะเล็กแต่ไม่รีบนะฮะ
ทำไมบางคนชอบว่าคนที่บอกว่าแต้วผอมไปไม่ดี อืม
คือคนที่พูดก็เป็นแฟนคลับแต้วทั้งนั้นแหละเป็นห่วงเลยพูด
เมื่อก่อนแต้วไม่ผอมขนาดนี้หุ่นกำลังดีออกกำลังกายอะดี
แต่ถ้ามันมากไปก็ไม่ดี ทางสายกลางน่าจะดีกว่า
ไม่มากไม่น้อยไป ขาแต้วเหลือนิดเดียวเอง ค่ะ
ไม่รักคงไม่พูดแต้วเป็นคนตัวเล็กนะฮะอ่า
ที่บอกให้เพิ่มน้ำหนักแค่ให้เพิ่มอีกสองโล ไม่ใช่เพิ่มมากสักหน่อย อา
จากคอมเมนต์สุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างแต้วถ้าแต้วเห็นว่าดีก็ดี
เป็นห่วงเสมอ นี่ครับ แฟนๆเขา คอม เมนต์มา ครับ เป็นห่วง น้อง อืม
อะถามพี่หนุ่มอย่างนี้ถือว่าผอมไปไหม ผมเหรอผมว่าก็
น้องก็ผอมเหมือนกันนะ แต่เขามีกล้ามนะแต่เขาแบบมันมันผอมด้วย
แต่ผู้หญิงชอบแบบนี้ ผู้หญิง ชอบแบบหุ่นแบบนี้ใช่ผู้หญิงชอบแบบ นี้ฮะ
ผอมนางแบบ น้องก็น้ำหนัก สี่สิบสี่นะเพิ่งให้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดอะ
เนี่ยดูสิผอมไหมนางก็มีกล้ามท้องนะ สี่สิบสี่สี่สิบห้าผู้หญิงก็ประมาณนี้
นะคะ คือมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ค่ามวลอะไรนะ ประมาณนี้แหละ
มวลร่างกายอะ ที่ให้ไปกรอกในเน็ตลองลองหาดูนะฮะ เออ
ที่เอาน้ำหนักส่วนสูงอะกรอกปุ๊บ จะออกมาเลยว่าเราเนี่ยมีมวลร่างกาย อืม
อยู่ประมาณไหน อ้วน เกินผอม เกินหรือว่า หรือว่าสมส่วนอ้วนเกิน เกณฑ์ อ่าขอ เกิน
อย่างนี้อย่างนี้ถือว่าผอมไปไหม พี่เชาเหรอ อย่างนั้นผม ครับ
ผมขอหาก่อนว่ามันเรียกว่าอะไรนะ ผมไม่ชัวร์ ดัชนีมวลกาย ดัชนีมวลกายป่ะ
ใช่แล้ว ดัชนีมวลกาย ดัชนีมวล กาย ดัชนีมวลกายพี่เคยแล้วพี่ เคยแล้ว
พี่เคยเข้าไปบวกลบแล้ว เขาบอกว่าคุณตายเหอะ เป็นไง
ขึ้นอย่างนี้เลย ครับ คุณตายเถอะเขาบอก ครับผม เออ ครับผมนะฮะเขาไม่ขี้เกียจ
นี่ถึงก็บอกนี่ฮามากมาทุกศุกร์เลยก็ดีนะเออได้เดี๋ยวให้พี่ม้าออกไป
ไม่ได้มีความจำเป็นแล้วพี่ม้า เออพี่เหมียวเนี่ยก็ไปทำงาน โอเค
พี่หนุ่มสามารถฟันธงได้เลยฮะ โอเค ครับ ได้เลย ไม่ต้องมาเลย รถ
เมย์ให้เล่นละครไป ไม่ต้องมาทำแล้ว โอ้โห นี่คนหรือพวกเอ่อ
พวกตำลึงปีนรั้วอะไรอย่างเงี้ยฮะนี่ผมตัดกันง่ายเหลือเกิน นะครับ
ครับผม เฉพาะวันศุกร์เดี๋ยวเรายึดไว้อยู่นี้ นะ ตรงนี้นะ โอ้ดี นะครับปิดท้ายปิดท้าย
ปิดท้าย มีไหมนักฟุตบอลมีไหมอีกสักหน่อย อะไรนะฮะ อ่านักฟุตบอลนะฮะ
นักฟุตบอลคนไหนที่แบบว่าไปคอนเสิร์ตแล้วเต้นเละเทะเลย อืม
ไปคอนเสิร์ตแล้วแบบเต้นแบบเละเลย อ่ายอม
มาริโอมันสุดขีด มาสุขี มามันสุขีเลยเรา เอ
เขามันมากอะมันสุดขีด มาสุขีดนะครับผม ทีมฟุตบอลไหมคะ
ทีมทีมนักฟุตบอล ทีมนักฟุตบอล ยังได้อีกสองนาที
ทีมไหนคนอีสานชอบมากที่สุด ทีมนักฟุตบอลทีมไหนคนอีสานชอบ
บาร์เซโลนา ลิเวอร์พูล แมนยู ผิด ผิด ผิด

ทีมนี้อยู่ที่ประเทศเยอรมัน ทีมเป็นคนอีสานชอบเลยนะ
เป็นแชมป์ด้วย บานเย็นมิวสิก ทีมอะไร
บาเยิร์นมิวนิก บ้าบอนึกค่ายเพลง
เอาเอาเวลาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวศุกร์หน้ามาเจอเราใหม่สามคน
โอเคโอเค ตามนั้นครับคุณผู้ชม เออ

ให้แกไปว่ายน้ำกับผัวแกนู่นไม่ต้องมาแล้ว

เมา นะครับผม
โอเคลาไปก่อนนะคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ